ท่านผู้ชมครับนายธนุใจดีวัยแปดสิบเอ็ดปี
พ่อของผู้ช่วยสอสอที่จังหวัดระนองเนี่ยตอนนี้ตำรวจบอกว่ารู้ตัวคนก่อเหตุแล้วนะฮะ
หลังจากที่ตามอยู่หลายวันท่านก็คงตามข่าวกันอยู่
นี่นะฮะนายธนุเนี่ยตอนที่หายไปจากบ้าน
มีชาวเมียนมาโทรศัพท์มาหาหลานชายส่งข้อความมาหาลักษณะเรียกค่าไถ่หนึ่งล้านบาท
แล้วพอติดต่อไม่ได้เนี่ยไปเจออีกทีก็เป็นศพอยู่ในบ่อน้ำลึกร่วมสี่เมตร
อยู่ข้างที่พักในสวนยางของผู้ตายนะฮะในพื้นที่หมู่แปดบ้านหาดตุ๋น
ตำบลปากจันทร์อำเภอกระบุรีจังหวัดระนอง ตำรวจเนี่ย
นำตัวชาวเมียนมาไปสอบปากคำอยู่หลายคนนะครับ
ที่เป็นผู้ต้องสงสัยนะทั้งคนงานในสวนหรือว่าคนงาน
หรือว่าชาวบ้านแวดล้อมต่างต่างอย่างวันนี้ก็แยกสอบนะฮะ
มีสามคนที่ไปสอบอยู่ที่ตชดในซอกับผู้ต้องสงสัยชาวเมียนมา
คนอื่นอีกสิบแปดคนคนไทยอีกสองคนด้วย
ก็สอบที่สพปากจันทร์ แล้วนี่คือสองคนล่าสุด
เป็นชาวเมียนมาเหมือนกันที่นำตัวมาสอบปากคำที่สพปากจันทร์
โดยมีล่ามนะเข้ามาแปลภาษาให้อีกทีนึง
ล่าสุดมีรายงานว่าชาวเมียนมา รับสารภาพแล้วนะฮะ
หนึ่งในผู้ต้องสงสัยบอกว่าร่วมกันก่อเหตุฆ่านายธนุจริง
โดยก่อเหตุกันสามคนด้วยกัน นะฮะ สามคนนี้นะครับ
คนหนึ่งเป็นชาวเมียนมาผู้ชายอายุยี่สิบสอง
มีข้อมูลว่าเป็นคนงานในสวนของผู้ตายนั่นแหละ
โดยเก้าโมงเช้าของวันที่เก้ากรกฎาคมเนี่ยเขาเป็นคนมาบอกว่า
นายธนุหายตัวไป นี่นะฮะ ขณะเดียวกันอีกคนนึง
เป็นชาวเมียนมาผู้ชายอายุสี่สิบปีเป็นอดีตคนงานของผู้ตายนะครับ
อีกคนนึงเป็นชายชาวเมียนมาเหมือนกัน ซึ่งถูกตำรวจเรียกมาสอบปากคำตั้งแต่วันแรก
มีรายงานว่าตำรวจตรวจพบคราบเลือดจุดหนึ่งตามร่างกายของเขา
และสุดท้ายเขาก็รับสารภาพว่าร่วมก่อเหตุด้วย มีคนก่อเหตุสามคนนะฮะ
ตำรวจกำลังพยายามเค้นสอบต่อนะฮะ อาจจะมีคนคนไหนร่วมอีกด้วยหรือเปล่า
อืมค่ะไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่าคนเมียนมา
แต่ตอนนี้สามคนรับสารภาพแล้วแต่ต้องเค้นอย่างละเอียดก่อนว่าตกลงแล้ว
แค่นี้จริงเหรอหรือมีคนจ้างวานหรือเปล่า
หรือเหตุผลอะไรมันมีสาเหตุอะไรที่ต้องไปฆ่าเขาตายอย่างนั้น
แล้วตอนแรกเหมือนจะเรียกค่าไทย อยู่ดีดี อืมใช่ค่ะ
ค่าถงค่าไถ่อะไรไม่เห็นต่อรองต่อเลยแล้วไปฆ่าเขาเอาศพทิ้งหมกบ่อเอาไว้อย่างนี้
มันเกิดอะไรยังไงขึ้น เราได้ข้อมูลจากชาวบ้านในพื้นที่นะครับ
บอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาประมาณช่วงสองทุ่มถึงตีสองนะฮะ
ตำรวจนี่ตัดสัญญาณโทรศัพท์ทั้งหมู่บ้านเลยนะครับ เพื่อกันคนในพื้นที่
แล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหลายเนี่ยจะติดต่อกับใครอะไรยังไง
หรือว่าจะหลบหนีหรือว่าจะแจ้งข่าวกันเดี๋ยวคนร้ายจะไหวตัวทัน
เพราะว่ามีชาวเมียนมาสามคนเขาสารภาพแล้วเดี๋ยวต้องไล่เค้นกันต่อว่าตกลงแล้วอะไรยังไงกันบ้าง
คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ยังเกาะติดคดีอยู่นะครับ
ไปที่บ้านของนายธวัฒน์ใจดีลูกชายของนายธนุผู้ตาย
ซึ่งสสเนี่ยเป็นสสพักภูมิใจไทยนะครับ
ซึ่งที่บ้านนี่ก็เป็นที่จัดงานศพนะฮะ
ตั้งสวดพระอภิษฐรรมศพของนายธนุด้วย ก็มีผู้ที่ส่งพวงหรีดมาเคารพศพ มากมายนะครับ
คุณอนุทินชาญวิรากูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย รองนายกรัฐมนตรีก็ส่งพวงหรีดมาด้วย
ทางครอบครัวกำหนดสวดพระอภิษฐรรมศพนายธนุถึงวันเสาร์นี้นะครับสิบหกกรกฎาคม
ชาปนกิจศพวันอาทิตย์ที่สิบเจ็ดกรกฎาคมนะครับที่วัดปากจันทร์
ลูกชายของผู้ตายบอกว่าทางตำรวจเนี่ยมาแจ้งแล้วบอกว่ารู้ตัวคนร้ายแล้วนะ
เดี๋ยวกำลังรอความคืบหน้าเพิ่มเติมอยู่ถ้าเจอคนร้ายก็อยากจะถามเหมือนกันว่ามาฆ่าพ่อเขาทำไม

เขาบอกว่าเป็นคนในครับ
ครับ

อืมมีของบ้างเหมือนดูมาเหมือนกินเลยนะ

ครับญาติญาติรู้ครับญาติท่ามครับ
ครับครับนั่นแหละผมก็ขอร้องให้เขาทำให้เต็มที่ครับ
ส่วนคุณธวัฒน์ลูกชายอีกคนหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นผู้ช่วยสสจังหวัดระนองเนี่ย
บอกว่าเบื้องต้นทางตำรวจบอกว่าประเด็นการ ฆาตกรรมนายธนุพ่อ

หรือไม่ก็สองคือเรื่องประสงค์ต่อทรัพย์
รายละเอียดเนี่ยยังไม่ทราบมากนัก
เพราะตำรวจกำลังสอบสวนขยายผลอยู่

ตอนแรกก็ต้องสองประเด็นก็ยังไม่ทิ้งนะครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังยังไม่ทิ้งนะครับ
แต่ว่าหนักก็จะเป็นเรื่องค่าค่าไถ่นะครับ
เรื่องเรื่องที่ว่าเรียกเงินเรียกทองนะครับ
แล้วก็ด้วยความ แค้นส่วนตัวนะครับ
อะไรแบบนี้ทำนองแบบนี้ครับ

หลักก็น่าจะเป็นเรื่องสองสองประเด็นนี้ครับ
ตอนตอนนี้นะครับที่ ผมก็ ทาง เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ก็ เขาก็พยายามนะครับ
บอกมานะครับว่าอย่างนั้นน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
คือคนร้ายเนี่ยใช้วิธีการโทรศัพท์ไปหาหลานชายของผู้ตายก่อนนะฮะ
คือหลานชายบอกว่าเขาเพิ่งโทรหาปู่ด้วย
ก็เลยไม่รู้ว่าคนร้ายเนี่ยได้เบอร์มาจากโทรศัพท์ของปู่หรือเปล่า
เพราะฉะนั้นก็ต้องมีเรื่องของซิมซมโทรศัพท์อะไรพวกนี้นะครับ
มีข่าวว่า มีนายไซไอเล็ตนะฮะถูกนำชื่อไปซื้อซิมโทรศัพท์มือถือ
แล้วก็ในซอนะก็เป็นคนที่มีโทรศัพท์หลายเครื่อง
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลองไปสำรวจร้านขายโทรศัพท์มือถือแล้วก็ขายซิมนะฮะ
ในพื้นที่เกิดเหตุเนี่ยจะมีอยู่สองร้านนะครับ
ร้านหนึ่งขายโทรศัพท์มือถือโดยเฉพาะแต่วันนี้ปิดนะครับ
แต่เขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรนะเพียงแต่ว่าเผื่อมีร่องรอยที่ว่าใครมาซื้อนะฮะ
อีกร้านหนึ่งเป็นการขายโทรศัพท์มือถือเหมือนกันเจ้าของร้านบอกว่าปกติแล้วซิมโทรศัพท์มือถือ ที่ได้รับมาขายเนี่ยส่วนมากเลขจะไม่เรียงกัน
อย่างมากก็เรียงแค่สามตัวหน้าวิธีการเปิดใช้งานก็จะใช้แอปพลิเคชันในการเปิดใช้บัตรประชาชนสแกนผ่านกล้องในแอป แล้วผู้ซื้อก็เปิดใช้งานเลย
เพราะฉะนั้นทางร้านเนี่ยจะไม่ได้ถ่ายรูปบัตรประจำตัวประชาชนของคนมาซื้อเอาไว้
เพราะเดี๋ยวนี้เขาเหมือนกับติดต่อกับทางแอปของผู้ให้บริการเนี่ยผ่านทางแอปไปเรียบร้อยแล้ว

ก็เหมือนถ้าบริษัทมาส่งอย่างนี้ค่ะเขาก็จะทำเป็นแพ็คหนึ่งแพ็คเนี่ยก็จะมีสิบใบ
ซึ่งถ้าที่ทางร้านนะคะคือไม่ค่อยได้เอ่อ
ไม่ค่อยได้สังเกตว่ามันจะเรียงไหมแต่ว่าถ้าอย่างตัวอย่างอย่างเงี้ย
มันก็จะไม่เรียงมันก็บางมัดก็จะเรียงบางรอบก็จะไม่เรียงอย่างนี้ค่ะ
แต่ถ้าเป็นที่ร้านก็จะไม่ได้สังเกต
เพราะว่าว่ามันเรียงเบอร์ทุกเบอร์ไหมอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เวลามีลูกค้ามาซื้ออย่างนี้เขาก็จะบอกว่าเออมาซื้อซิมหนึ่งอันค่ะ
แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือเป็นชาวต่างชาติ
เขาก็จะถือบัตรมาแล้วก็ให้เราลงทะเบียนให้
เราก็แบบเราก็เปิดเข้าแอปของบริษัทนั้นนะคะ
แล้วก็ลงทะเบียนซิมให้ก็ถ่ายบัตรเขาอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ลงทะเบียนกับบัตรค่ะก็แค่นั้นเราก็เปิดใช้งานได้เลย
คือตำรวจก็อาจจะต้องขยายผลว่าเบอร์ที่โทรไปหาหลานชายของผู้ตายเนี่ย
ลงทะเบียนหรือเปล่าอะไรยังไงนะฮะ ถ้าไม่ไปขโมยเข้ามาใช้นะ
ท่านผู้ชมครับมีรายงานว่าตอนนี้ตำรวจได้ย้ายตัวแรงงานชาวเมียนมา
ผู้ต้องสงสัยที่รับสารภาพไปอยู่ที่หน่วยต่อชดแห่ง
หนึ่งในพื้นที่กระบุรีแล้วนะครับเพราะตอนนี้ต้องสอบปากคำขยายผลต่อนะฮะ
มีสารภาพว่าร่วมกันลงมือก่อเหตุสามคน แต่จะแค่นี้จริงหรือไม่ อืม
นั่นน่ะสิคะมีใครร่วมอีกด้วยหรือเปล่า ครับ